ตามความคืบหน้ากรณีสองเศรษฐีสามีภรรยาผู้หญิงเนี่ยก็คือภรรยาเนี่ยเป็นคนไทย
ค่ะ สามีเป็นชาวอังกฤษนะคะ อยู่กันที่จังหวัดแพร่
ปรากฏว่า สิบแปด กันยายนหายตัวไปอย่างลึกลับ ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะออกตามหานะคะ
ล่าสุดพบแล้วนะคะพบเป็นศพถูกคนร้ายฆ่าฝังดินในพื้นที่บ้านของตัวเองค่ะ
จุดนี้เลยคุณผู้ชม พื้นที่ของสองเศรษฐีนี่สองเศรษฐีนี่นะคะ
คือสักประมาณ แปดสิบห้า ไร่เขาปลูกเป็นบ้านนะ
แล้วก่อนหน้านี้ตำรวจก็พยายามที่จะไปหา หาที่จุดเนี้ย
ไปเอาแมคโครเนี่ยแมคโครเนี่ยไปขุดหาแล้ว
แต่ไม่เจอล่าสุดวันนี้กลับไปหาอีกครั้งนะคะเจอแล้วนะคะ
เจอเป็นศพเจ้าหน้าที่ก็ใช้แบ็คโฮลเนี่ยขุดลึกลงไปสักประมาณสามเมตรนะคะ
แล้วมันน่าสลดคุณรู้ไหมว่าคนที่จ้างวานฆ่าเนี่ย
คือพี่ชายแท้ๆของ ภรรยา ของฝ่ายหญิงอะค่ะ เออ ฝ่ายหญิง ค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับคุณผู้ชมเบื้องต้นเอาล่าสุดก่อนนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่นำรถแบ็คโฮลขุดดินบริเวณริมลำห้วยในพื้นที่ตำบลช่อแฮ
อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะพอขุดลงไปนี่นะคะ
ลึกสักประมาณ สองถึงสาม เมตร ไปพบศพนายอลันสก๊อตฮ็อก
เป็นชาวอังกฤษพร้อมกับภรรยาก็คือนางหนอดสุดแดน
ขุดทั้งสองศพเนี่ยขึ้นมานะคะ พอขุดขึ้นมาแล้ว
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ไปตรวจสอบจากนั้นก็นำศพไปที่โรงพยาบาลแพร่
เพื่อชนะสูตรศพ เล่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะ
นายอลันแล้วก็นางหนอดเนี่ย หายไปจากบ้านพัก
สักประมาณวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมาผู้ตายออกจากบ้าน
พร้อมกับรถกระบะสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ต่อเต่า
สามหนึ่งแปดหนึ่ง แพร่เจ้าหน้าที่ก็เลยออกค้นหาเนี่ยนะคะ
สามารถติดตามรถของผู้ตายคืนมาได้พร้อมจับกลุ่มผู้ต้องหาที่นำรถไปขาย
แล้วก็คนที่รับซื้อก็คือเป็นชาวลาวเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นสืบไปสืบมาจนกระทั่งทราบว่า พี่แท้ของนางหนอด
ชื่อว่านายหนัด ชื่อเล่นนะคะแล้วก็เป็นพี่เขยของนายอลัน
เป็นผู้ต้องสงสัย จ้างวันฆ่า ค่ะ
นายหนัดเนี่ยก็คือนายวารุธรัตนสัจกิจ เนี่ยคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ย
สารก็ได้มีการออกหมายจับแล้วก็นำตัวไปฝากขัง
หลังจากนั้นได้มีการประกันตัวออกไปนะคะ จากการสืบสวนสอบสวนทราบว่า
นายหนัดเนี่ยคุณผู้ชมได้จ้างมือปืนสามคนจากอำเภอวังชิ้น
เข้าไปยิงนายอลันเสียชีวิตที่หน้าล้าวเป็ดส่วนนางหนอด
น้องสาวแท้คาดว่าคนร้ายใช้ประแจตี
จนกระทั่งเสียชีวิตบริเวณหน้าโรงรถในบ้านซึ่งตำรวจจับกลุ่มคนร้ายทั้งสามคนได้
ทั้งหมดก็ให้การยอมรับสารภาพว่า พี่ชายแท้ของนางหนอดเนี่ย
ได้ว่าจ้างเป็นเงิน ห้าหมื่น บาทให้มาฆ่าครอบครัวของนายอลันจริง
ส่วนศพของ นายวารุธ ส่วนศพเนี่ยนะคะ
นายวารุธเนี่ยเป็นคนนำไปฝังในสวนเบื้องต้นสาเหตุเกิดจากความขัดแย้งเรื่องส่วนตัว
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มพี่ชายแท้ของนางหนอดได้แล้วนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะค่ะ